ที่สามโคกที่ได้มีการแต่งตัวด้วยเครื่องแต่งกายน้อยชิ้น

แล้วก็ไปเต้นกับชายหนุ่มในแบบอีกคนนึง
ท่าทางไม่เหมาะสมภายในงานมอเตอร์โชว์
เป็นบูธที่จะแสดงเรื่องของเครื่องเสียงติดรถยนต์
จนทำให้เมื่อวานนี้นะคะเชอรี่สามโคกแล้วก็ในแบบ

ก็ต้องออกมาแถลงข่าวขอโทษต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เพราะว่าแน่นอนมันไปกระทบกับพริตตี้คนอื่นๆ
ที่เขาไปทำงานแต่งตัวสวยงามพรีเซนต์รถยนต์ปกติ

กระทบภาพลักษณ์ของการจัดงานมอเตอร์โชว์ด้วยนะคะ
นี่ค่ะทีมงานที่เกี่ยวข้องก็ประกอบไปด้วย
นายระวีโรธ องค์สิริวัฒนา กรรมการบริษัทมิราจออดิโอจำกัด
พร้อมด้วยเชอรี่สามโคกค่ะ
นางสาวลัตภา รัชตะอมรโชติ ซึ่งใช้พื้นที่ของบูธแสดงเครื่องเสียงติดรถยนต์
เป็นสถานที่ที่เขาเต้นโชว์ด้วยเนี่ยค่ะถ้ามันเป็นแบบนี้
คืออันนี้ที่เอามานี่เซฟที่สุดแล้วนะคะยังมีท่าอื่นที่ดูแล้วอันตราย
ขนาดเซฟแล้วเราก็ต้องเบลอภาพด้วยการแต่งตัวเอ่ยด้วยท่าเอ่ยมันไม่เหมาะสมอะนะคะ
เขาก็ใช้สถานที่ที่เขาไปเต้นนั่นแหละก็แถลงข่าวเลยแถลงข่าวต่อขอโทษต่อประชาชนที่อยู่ในงานนะคะ
ก็บอกว่าการแสดงที่ไม่เหมาะสมแบบนี้เนี่ยก็ต้องขอโทษด้วย
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาสอบไปในทางลามกอนาจารย์แต่อย่างใด
ยืนยันมาแบบนี้ว่าไม่ได้เจตนา ส่อไปในทางลามกอนาจารแต่อย่างใด ค่ะ
แต่ยืนยันว่าจะไม่มีการแสดงในลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
เชอรี่สามโคกก็ออกมาวอนนะคะอยากจะให้ประชาชนเข้าใจเธอหน่อย
อย่าดูถูกอาชีพของเธอเนื่องจากเธอนั้นเป็นนักแสดง
ถูกจ้างให้ทำอะไรถูกจ้างให้แสดงอะไรเธอก็ต้องทำตามที่คนจ้างกำหนด
บอกว่าไม่อยากจะเป็นต้นเหตุที่ทำให้วงการพริตตี้พลอยมัวหมองจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ส่วนเรื่องคดีความเธอก็จะเดินทางไปที่สารแขวงนนทบุรี
เพื่อเข้ารับฟังคำพิจารณาตัดสินนะคะหลังจากที่ไปพบกับพนักงานสอบสวนเรียบร้อยแล้วนะคะ